คุณผู้ชมครับเสริมความเป็นสิริมงคลในชีวิต

และวันนี้วันเริ่มต้นปีใหม่กันแล้วนะครับ
ตรุษจีนล่องเรือไหว้พระไหว้เจ้า
เสริมมงคลชีวิตต้อนรับปีใหม่ปี สองพันห้าร้อย

และวันนี้นะครับก็มีคนสำคัญที่จะมาพูดคุยกับเรานะครับ

ธนเดชากุลนายกเทศมนตรีนครนนทบุรี

ต่างตั้งร่ำรวยร่ำรวยมีความสุขมากนะครับ
โอ้โหนี่อวยพรกันวันนี้เขาต้องมีแต่สิ่งดีนะครับ

ท่านนายกสมนึกพาไปล่องเรือไหว้พระไหว้เจ้าแบบนี้
มาหลายปีแล้วประชาชนให้ความสนใจ

เอ่อล่องเรือไหว้พระไหว้เจ้าเสริมสิริมงคล

ก็มีลูกค้าแน่นขนาดเป็นทุกปี

เราพูดถึงปีก่อนก่อนท่านนายกสมนึก

คนเยอะครับครั้งหนึ่งก็ สามพัน กว่าคนนะครับ โอ้
ครั้งก็ประมาณ หมื่นสี่พัน หมื่นห้าพัน คน
โอ้โห แล้วปีนี้มีความพิเศษยังไงครับ
ปีนี้เราจะล่องเรือแล้วไปที่เข้าคลองอ้อม
ปากคลองอ้อมก็จะมีศาลหลักเมืองเดิม
แล้วก็ไปที่วัดตะโนดวัดบางละหงเป็นจุดใหม่
จุดใหม่เหรอฮะ ครับ จุดใหม่ครับจุดใหม่ พี่
พี่น้องที่มาด้วยกันทุกปีปีนี้ก็จะจุดใหม่อีกจุดหนึ่ง
นะครับ ก็จะเป็นการที่จะให้มารู้จักนนทบุรีมากขึ้นในส่วนนี้
งั้นก่อนจะไปเจาะจุดใหม่เราพูดถึงขั้นตอนกันหน่อย

เพราะมีวันไหนอย่างไรบ้างให้คุณผู้ชมเตรียมตัวอย่างไร
ถ้าเราต้องไปเจอกันจุดนัดพบเราจะไปร่องเรือยังไงฮะ
ครับในส่วนนี้นะครับเราจะจัดทุกวันอาทิตย์ นะครับครับ
เริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า คือพรุ่งนี้
แล้วก็มาวันอาทิตย์ที่ห้ากุมภาพันธ์ อาทิตย์ที่สิบสองกุมภาพันธ์ ครับ

ก็ท่านก็สามารถจะมาพบกันที่ท่าน้ำหอนาฬิกานนทบุรี
ตั้งแต่เวลาหกโมงสามสิบนาที
อ่างั้น นัดนัด พบกันก่อน ครับ แล้วถึงเก้าโมงสามสิบนาที ท่านนำบัตรประชาชนมาลงทะเบียนได้

ลงทะเบียนแล้วจะมีเจ้าหน้าที่จัดเป็นกลุ่ม
กรุ๊ปละแปดสิบท่านลงเรือ
ก่อนที่จะลงเรือท่านจะเดินไปชม ศูนย์เรียนรู้ ของนนทบุรีอือฮึ
หรือศาลากลางหลังเก่าที่ก่อสร้างเป็นอาคารไม้สัก

องพันสี่ร้อยห้าสิบสาม จนปัจจุบันนี้ร้อยร้อยกว่าปี นะครับ โอ้โห ครับ
เสร็จจากทางนี้ก็จะไปที่ศาลเจ้าแม่ทับทิม
ศาลเจ้าแม่ทับทิมนี่ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ
ที่ชาวจีนพ้นทะเลนับถือนะครับ
จุยป่วยเนี้ยวนะครับหรือว่าเป็นเจ้าแม่ทางน้ำนะครับครับ
ซึ่งเทศบาลนครธนบุรีก็มีศาลเจ้าแม่ทับทิมชุดนี้นะครับ
ซึ่งพี่น้องชาวนนทบุรีและสมาคมพ่อค้าต่าง
ก็ให้ความเคารพนับถือ มากราบไหว้ ครับ
เพื่อความเป็นสิริมงคลในการทำธุรกิจการค้า

คือในช่วงที่เราไปเจอกันที่ท่าน้ำนนท์
โมงครึ่งถึงเก้าโมงครึ่งยังท่องเที่ยวตรงท่าน้ำนนท์ได้อยู่

เสร็จเรียบร้อยเสร็จจากศาลเจ้าแม่ทับทิมเนี่ยนะครับ
ก็จะล่องเรือแล้วทีนี้ จะขึ้นเรือ อ่าฮะ ครับ
ลงล่องเรือไปที่บริเวณปากของอ้อม
จะมีศาลหลักเมืองเดิม เมื่อ สามร้อยห้าสิบ ปีที่แล้วนะครับ ครับ
ก่อนที่ จังหวัดนนทบุรีก็จะมี หลักจังหวัดนนทบุรีจะตั้งอยู่บนตำบลตลาดขวัญ
จะมีวัดท้ายเมืองวัดกลางวัดหัวเมือง

ซึ่งในส่วนนี้ท่านก็จะไปเห็นว่าที่บริเวณนั้นก็จะมีพระเสื้อเมืองพระหลักเมือง พระทรงเมือง ที่กราบไหว้แล้วก็มีจะมันเป็นหัวหัวจระเข้เนี่ยเ ป็นจำนวนมากเพราะนั้นเป็นคุ้งน้ำที่มี จระเข้จำนวนมากสมัยก่อนนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยเสร็จจากศาลหลักเมืองเดิม ครับอ๋อ ครับ อือฮึ ครับ
ท่านก็จะเข้าของอ้อมคือแม่น้ำเจ้าพระยาเดิมเนี่ยครับ

เข้าไปก็จะไปที่วัดตะโดด
วัดตะโนดเป็นวัดสร้างสมัยรัชกาลที่สี่

แล้วบนคันนาเนี่ยก็จะเป็นต้นตาลตะโนด

วัดตะโนดนี่ก็จะมีวิหารและมีพระอุโบสถที่มีความงดงามมาก
ครับ นอกจากจะมีพระองค์ใหญ่นะครับ

ท่านก็ต้องเรือต่อไปที่วัดบางละหง ครับ

สองพันสี่ร้อยหก นะครับ รัชกาลที่สี่เช่น เดียวกันครับนะครับ โอ้โห เก่าแก่ ทั้งนั้นเลยนะครับ
ชาวจีนพ้นทะเลชื่อในหงเนี่ยนะครับ
เป็นข้าบดีที่มีความร่ำรวยก็มาทำวัดให้
เขาชื่อว่าวัดวัดในหงวัดในหงครับ
แถวนั้นเรียกบางก็เป็นวัดบางละบางบางละหงบางละหง ครับ
จนต่อมากลายเป็นว่าวัดบางละหง

แรกวางละหงตอนหลังครับเป็นวางละหง

ครับผมแล้วก็มีในพระอุโบสถมีพระธานที่
มีความศักดิ์สิทธิ์ สมัยอหิวาตกโรคระบาดนะครับอ๋อครับ
คนชาวบ้านแถวนั้นก็เอ๊ะไม่ได้ทำยังไง
รักษายังไงก็ไม่คนล้มตายกันเยอะ ครับ
ก็ไปขอน้ำมนต์ที่ในในพระประธานนะครับ
เอามาทานกัน ปรากฏว่า หายนะครับ แล้วก็หายโอครับ
แล้วนอกจากนั้นยังมีหลวงปู่เหรียญนะครับครับ

หลวงปู่เหรียญเนี่ยเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีความเก่งกาจ
ด้านคงกระพันชาตรีแคล้วคลาด โอ้โห
เมื่อ สามสิบ กว่าปีที่แล้วจะสร้างตะกรุดนะครับ
สร้างรูปหล่อ หลวงปู่เหรียญแล้วก็เป็นรูปหงส์นะครับ ครับครับ
ก็เป็นส่วนหนึ่งที่พี่น้องประชาชนไปเริ่มใส
ไปกราบสักการะบูชา ที่วัดแห่งนี้บางละหงนะฮะ
จากวัดบางละหง ทีนี้ท่านก็จะออกจากคลองอ้อมนะครับ ครับ
ไปแม่น้ำเจ้าพระยาแล้ว แม่น้ำเจ้าพระยาสายใหญ่นี่

คราวนี้ก็จะไปที่บริเวณวัดท้ายเมือง
วัดไทยเมืองเนี่ยโบสถ์จะเป็นลักษณะของสำเภา นะครับ ครับ
สร้างตั้งแต่ปีพศสองพันสามร้อยสิบสองนะครับ

มีวัดวัดวัดท้ายเมืองวัดกลางวัดหัวเมืองนะครับ
ตอนนี้ก็เหลือแต่วัดท้ายเมืองกับวัดกลาง

เสร็จเรียบร้อยถ้าเกิดจะนั่งเรือล่องขึ้นไปเนี่ย

ครับ วัดแคนอกเนี่ยจะเป็นวัดอีกวัดหนึ่ง

เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า
ได้เข้าไปในพระอุโบสถและสาบานตนกันต่อหน้าพระประธาน อ๋อฮะ

ที่จะทำการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครอง ครับ
เมื่อเปลี่ยนแปลงการปกครองเสร็จนะครับ
ก็สร้างหอระฆังไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ครับ
ซึ่งในส่วนนี้บริเวณจากวัดแคร์ขึ้นไปเนี่ยนะครับ
ก็จะผ่านไปที่กระทรวงพาณิชย์ ครับ

แล้วก็ไปที่บ้านพักกรมราธิการทหารบก ครับ

ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เขาเรียกว่าคำว่าสนามบินน้ำ
สนามบินน้ำคุณผู้ชมหลายท่านได้ยินแต่ว่า
สนามบินไปอยู่ในน้ำหรือว่ายังไงฮะ

ก็พันธมิตรกับญี่ปุ่นนะครับ

ก็ใช้เครื่องบินน้ำขึ้นลงบริเวณ
บริเวณบริเวณวัดวัดตำหนักบ้านพักกรมราธิการทหารบก

เป็นสนามบินจริงๆ สมัยก่อน แล้วปัจจุบันนี้ยังมีหอบังคับการเครื่องบินน้ำอยู่ อยู่ที่บ้านพักกรมพลาธิการทหารบก แล้วก็ท่าน ครับ โอ้โห
กรมท่านนดมเทียนใสก็ยังเอาเครื่องบินน้ำมาจอดไว้ที่ ริมริมแม่น้ำเจ้าพระยา

ดีจังเลยศึกษาเส้นทางไปด้วยนะครับ

ก็จะขึ้นไปที่พุทธสถานเชิงท่าหน้าโบสถ์
พุทธฐานเชิงท่าหน้าโบสถ์ก็จะเป็นวัดประวัติศาสตร์อีกส่วนหนึ่ง
เพราะว่าแต่เดิมนั้นนะครับสมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เนี่ย
เวนคืนที่ดินตำบลบางตลาด ครับ

คือวัดหน้าโบสถ์กับวัดเชิงท่า ครับ
ในส่วนนี้นะครับจึงทำให้สองวัดเนี่ยเป็นวัดล้าง
แล้วกรมชลประทานก็ไปสร้างวัดชลประทานบางสนิทใช้ให้ปัจจุบันนี้ นะครับ ในส่วนนี้ อ๋อฮะ
ครับ อือฮึ หลวงพ่อเสือ นะครับ แล้วก็พระหลวงพ่อพุธที่มีวาจาสิทธิ์ใช่ ผมเคยไปกราบ อืมเคยไปกราบ

เพราะเนื่องจากว่าพี่น้องประชาชนไปกราบไหว้กันเยอะมาก

เพราะว่าในเขตเป็นเขตพระราชฐาน ครับ

เสือเก่าแก่สองร้อยกว่าปี

หลวงปู่เริ่มนี่เป็นเกจิอาจารย์ที่มีความเก่งทาง ครับ
นั่นคงพันชาตรีแล้วก็เรื่องเสือ
รุ่นเดียวกับสมเด็จพระอาจารย์โต
เกจิอาจารย์ เกจิอาจารย์นะในส่วนนี้ก็มีคนกราบไหว้สักการะบูชาจำนวนมาก
ใครไปขออะไรนะขอหนึ่งอย่างได้

ก็นำเนื้อสดไปถวาย ก็นำเนื้อสดนะครับ นะส่วนใหญ่ก็จะมากันเยอะแยะมาก อ๋อ ครับ
ดังนั้นเดี๋ยวถ้าคุณผู้ชมไปร่องเรือไหว้พระไหว้เจ้าด้วยนำไปด้วย
นำไปด้วยถ้าท่านอยากจะขออะไรนะขอได้ หนึ่งอย่างนะครับขอได้อืมครับ
แต่ต้องนำเนื้อสดมาถวาย นะครับเออ
นี่สถานที่สำคัญหลังจากนั้นเราร่องเรือไป
ครับแต่แล้วเราข้ามไปที่เกาะเกร็ด ทีนี้ ข้ามไปเกาะเกร็ดเลย ข้ามไปที่เกาะเกร็ดไปที่วัดฉิมพลี อ๋อเกาะเกร็ดน่าไปฮะ ครับ ครับ
วัดฉิมพีปีนี้จะเป็นปีพิเศษ ที่มีการทำน้ำมนต์นะครับจากวัดพระแก้วนะครับครับ อือฮึ
น้ำมนต์จากวัดสะพานสูงหลวงปู่เอี่ยมหลวงพ่อเปิ่นนะครับ
เกจิอาจารย์ดังมาทำเมื่อวานนี้ทำอยู่ที่ วัดชิมพลี
มีเฉพาะเข้าด้านหน้าอย่างเดียวด้าน ด้านข้างด้านหลังไม่มี อ่าฮะ
เป็นโบสถ์ศักดิ์สิทธิ์ เป็นโบสถ์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ไปที่บริเวณวัดชิมพีเนี่ยนะครับแล้วก็บริเวณนั้นก็จะมีสินค้าโอท็อป ครับ ครับ

ไปวัดสุดท้ายคือวัดประไมยิกาวาส ครับอือฮึ
วัดปรมายิกาวาสเนี่ยนะครับก็จะเห็นได้ว่า

ก็จะมีเครื่องปั้นดินเผาจำนวนมาก
มีอาหารการกินเยอะแยะไปหมด
ทอดมันหน่อกะลา ครับผม นี่ขึ้นชื่อเลย
แล้วก็มีขนมหวานต่างๆ ที่มีชื่อ

เจดีเอียงอยู่ที่ริมน้ำนะครับครับ ได้ไปกราบไห

ปีนี้เราจัดร่องเรือไหว้พระไหว้เจ้าเก้าวัดเนี่ย

ที่ดูแลงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเนี่ย
มาดูแลความสะดวกสบายใน เรือทุกลำ ความ

ไม่ว่าจะเรียนนครนนท์วิทยาหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ

แล้วก็มาให้ความรู้กับพี่น้องนักท่องเที่ยว

สถานที่ท่องเที่ยวทุกอันเนี่ยนะครับ
ผมกล้ายืนยันได้ว่ามีสินค้านะครับ อาหาร
ครับ อือฮึ ครับสินค้าโอท็อป มีอาหารสะอาดรสชาติอร่อย

ในปีนี้นะครับพี่น้องประชาชน
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ในรัชกาลที่สิบเนี่ย
เรามาล่องเรือไหว้พระไหว้เจ้า
เสริมสิริมงคลเพื่อเป็นมงคลชีวิต
ปีนี้ก็จะได้มีความมีความสุข
มีความเจริญก้าวหน้าร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงทั่วกัน
โอ้โหนี่สำคัญจริงนะฮะ

คุณไปแค่ตัวกับหัวใจใช่ไหมครับ
เพราะครับ เดินทางฟรีตลอดทั้งงาน

การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ

ก็ต้องกราบขอบคุณสปอนเซอร์ต่างๆนะครับ ครับ
ที่ได้ให้การสนับสนุนเรื่องการท่องเที่ยวในครั้งนี้
โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ผมเองในนามอืม

ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกท่าน

ย้ำสำหรับวันที่จัดกิจกรรมต่าง
ท่านจะได้ไปร่องเรือไหว้พระไหว้เจ้ากันด้วยนะครับ

มกราคมนะครับวันที่ห้าวันอาทิตย์ที่ห้ากุมภาพันธ์
อาทิตย์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ และวันอาทิตย์ที่ สิบ เก้า กุมภาพันธ์สิบ เก้าใช่ครับ
ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายให้หมายเลขโทรศัพท์ไว้ด้วยนะครับ
สามารถโทรไปสอบถามเพิ่มเติมได้ที่กองส่งเสริมวัฒนธรรม

หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า แปด ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สอง ต่อ หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่ง นะครับ
นี่คือความภาคภูมิใจและการต้อนรับ
นักท่องเที่ยวของเทศบาลนครนนทบุรี
กับท่องเที่ยววิถีนนท์บนเส้นทางใหม่

เริ่ม เริ่มตั้งแต่เวลา หกจุดสามศูนย์ น ถึง เก้าจุดสามศูนย์ นนะครับ นะครับ ครับ
ของทุกวันวันอาทิตย์ นะครับครับ
ท่านจะท่องเที่ยวไปใช้เวลาเวลาการท่องเที่ยวตลอดงาน

ไปดูวัดไปไหว้พระไหว้เจ้าแล้ว

แล้วก็ได้รับการต้อนรับจากชาวชุมชน

พรุ่งนี้เห็นบอกว่าท่านนายกสมนึกไปเป็น ไปเป็นไกด์เป็นมัคคุเทศก์เองด้วย เองมัคคุเทศก์เองครับ

ก็ไปเจอได้ที่ท่าน้ำนนทบุรี